เย้ มาตลอดตลาด

มีเพลงมาให้โยกเล็กน้อยสนุกสนานกันไปเนาะ
มาคุณผู้ชมเช็คราคาสินค้าในตลาดของเรากันเลยจ้า
ดูกันว่าวันนี้ราคาปรับเปลี่ยนหรือเปล่านะคะ
ราคาของเนื้อสัตว์วันนี้หมูเนื้อแดงค่ะ
คงที่เลยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่ เก้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม

ไปดูราคาของปลาวันนี้กันบ้างดีกว่าว่า
ราคาจะมีอะไรปรับเปลี่ยนหรือเปล่าค่ะ

ปลานินวันนี้นะคะแปดสิบบาทต่อกิโลกรัม
ปลาทูนึ่งหนึ่งร้อยหกสิบบาทต่อเข่งนะ
ปลาสลิดค่ะสองร้อยบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ปลาช่อนเลี้ยงวันนี้หนึ่งร้อยหกสิบบาทต่อกิโลกรัมนะจ๊ะ